มาดูคลิปนะคะที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะ

มีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นคนขับรถเก่งนะคะ
ขึ้นไปทำร้ายร่างกายคนขับรถเมย์บนรถเมย์เลยนะ
เธอบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเธอมีเหตุผล
เพราะว่าเธอเข้าไปชี้แจงกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในรถนะคะ
เธอขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไปบนรถเมย์เลยนะ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายคนขับรถเมย์แบบนี้

เออแล้วกระเป๋ารถเมย์ก็พยายามห้ามอะเนาะ

แต่ว่าสุดท้ายเขาบอกว่าคนขับรถเมย์ได้รับบาดเจ็บ

สายห้าสี่สามก
คนที่โพสต์ชื่อว่านายสามารถหงกลางนะคะ
เป็นคนขับรถประจำทางสายนี้แหละ

หญิงสาวสองคนบุกขึ้นมาบนรถ

จากนั้นก็เข้ามาทำร้ายร่างกายคนขับนะคะ

ขณะที่พนักงานเก็บค่าโดยสารก็

แสดงความคิดเห็นนะคะส่วนใหญ่บอกว่า

ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่า

ทำไมต้องมาใช้กำลังทำร้ายร่างกาย

ล่าสุดคนขับรถเก๋งที่ปรากฏว่า

ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่าย

หมอที่โรงพยาบาลย่านประชาชื่น
เพราะน้องมีอาการปวดท้อง

เธอเห็นว่ารถมันชนกันสามคัน
รถมันติดมากแต่ลูกปวดท้องเนี่ยต้อง
ไปโรงพยาบาลด่วนเนี่ยนะคะเธอก็เลยเปิดไฟกระพริบแล้วบีบแตร่
เพื่อเป็นการขอทางรถโดยสารประจำทางซึ่งอยู่ด้านหน้า
ขณะที่กำลังเร่งเครื่องพยายามจะแซงขึ้นไป
ปรากฏว่ารถเมคันนี้เบียดเข้ามาทำให้คนในรถตกใจกันหมดเลยนะคะ
โดยเฉพาะลูกคนเล็กซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งคนขับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้าไปตรวจสอบคือหมายถึงวันนั้นนะ
หลังจากเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเกิดการเฉียวชนกันแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นตำรวจเข้าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
และแจ้งให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลื่อนรถเพื่อเปิดการจราจร
เธอก็เลยช่วงนี้ตัดสินใจเดินขึ้นไปบนรถเมย์
เพื่อที่จะไปบอกกับคนขับรถเมย์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนูถึงทำแบบนี้
คนขับรถเมย์นั่งอยู่บนรถนะคะยังไม่ทันได้ขึ้นไปเลย
คนขับรถเมย์กดปุ่มปิดประตูค่ะทำให้ประตูเนี่ยหนีบตัวเธอ
เป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกสาวผ่านมาเห็นพอดี
ลูกสาวก็ร้องด้วยความตกใจเนี่ยนะคะบอกให้คนขับช่วยเปิดประตูให้หน่อย
แต่เขาก็ไม่ยอมเปิดค่ะจนสุดท้ายพนักงานเก็บค่าโดยสาร
บอกให้คนขับเปิดประตูหน่อยพี่เปิดประตูหน่อยพี่เขาถึงยอมเปิด
ทำให้ลูกสาวและเธอเกิดความโมโหเป็นอย่างมากนะคะ
ก็เลยปรากฏเป็นคลิปทำร้ายร่างกายกันในคลิปนี่แหละนะคะ
ยืนยันว่าคลิปดังกล่าวเป็นเพียงบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ทั้งหมด
เรื่องราวมันมีเยอะแยะแต่ตรงนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เธอไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่เพราะบันดาลโทษะที่ถูกกดประตูหนีบนะคะ
ฟังเสียงคนขับรถเก๋งค่ะ จะพาลูกน้องลูกลูกชายอะ
หกขวบไปหาหมอก็พอดีก่อนหน้านั้นก็มีอุบัติเหตุ
รถชนกันข้างหน้าสามคันแล้วเราก็จะขอทางทางรถเมย์ไป
คราวนี้ก่อนหน้านั้นรถเมย์เขาก็ให้ทางรถออกไปคันหนึ่งแล้ว
เราก็ขอทางกำลังจะออกไปคันแต่ว่าระหว่างนั้นรถไม่ได้ให้ทางเรา
เขาเบียดเบียดเบียดเบียดรถเรามาเสร็จแล้วลูกอยู่ในนั้นก็ร้อง
คราวนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เบียดเรามาเสร็จเรียบร้อยก็จอด คุยกัน
ตำรวจเขาบอกให้เราไปบอกทางรถเมย์หน่อยเรากำลังจะขึ้นไป
ก็ตะโกนเรียกเขาเขาไม่เปิดเขานั่งอยู่ก็กำลังจะขึ้นรถไป
ตอนที่ระหว่างขึ้นประตูรถเมย์เขาเปิดอยู่ยังไม่ได้ปิด
พอที่เราขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาหนีบหนีบตัวเราเลยเขาก็ยังไม่เปิด
กระเป๋ารถผู้หญิงเป็นคนตะโกนบอกให้เปิดเปิดเขาก็เปิด
พอเปิดขึ้นมาปุ๊บเปิดประตูให้เราปุ๊บเราก็ขึ้นขึ้นไปแล้วเราก็เลยตะโกนถามว่า
หนีบประตูทับเราทำไม ก็เลยมีเรื่องกันตรงนั้นนะคะ
เอาฝากฝั่งของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรถเมย์ก็คือขอสมกเนี่ยว่าอย่างไรนะคะ
นายอานนท์เสยอินผู้ช่วยผู้จัดการสาย ห้าสี่สาม กลุ่มงานปฏิบัติการเดินรถหนึ่ง
เขตการเดินรถหนึ่งองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยบอกว่าหลังเกิดเหตุนายสามารถคนขับรถเมล์โทรศัพท์มาแจ้ง
ว่ารถเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกับรถเก๋งคันหนึ่งก็ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายอุบัติเหตุเข้าไปดูแลแล้วนะคะ
ส่วนนายสามารถหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วก็กลับมาที่อู่นะเขาสังเกตเห็นเหมือนกันว่าที่เบ้าตาของนายสามารถมีแผลถูกทำร้ายปูดบวม
ก็เลยสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทราบว่าขณะที่ขับรถประจำทางรับส่ง วิ่งอยู่ในเลนซ้ายตามกฎจราจร กระทั่งถึงช่วงประชานุกูลมุ่งหน้าไปที่บางเขน
พบว่ามีรถกีดขวางนายสามารถก็จึงได้วิ่งเข้ามาสู่เลนกลางคือเปลี่ยนเลนจากซ้ายมาอยู่เลนกลาง
จู่มีรถเก๋งสีขาวเบียดแซงขึ้นมาจนทำให้เกิดการเฉียวชนกันนี่เป็นคำบอกเล่าต่อหัวหน้างานนะคะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายอุบัติเหตุ

อันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินเกี่ยวกับประกันนะคะ

รักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลนะคะ
ให้หยุดพักรักษาตัวเจ็ดวัน

องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ

และให้การช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ